ผ้านุ่มรีดง่ายหอมสดชื่นติดทนยาวนาน
ช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

เริ่มลูก ใหม่ สด

วันศุกร์วันนี้กลับมาเจอกัน
วันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงนะฮะ

เป็นนักข่าวตัวจริงที่มาอ่านข่าววันนี้

ปกติคือดูข่าวใส่ไข่แต่เป็นคนดูอย่างเดียว

แต่ว่าวันนี้เอา

เรื่องหมินเนี่ยจะออกยังไงจะทำยังไง

แต่แน่นอนป่าชูป่าชูได้ติดตามข่าว
ซึ่งขอบอกว่าขอประนามความโหดเยี่ยมของพ่อเลี้ยงเนี่ยนะ
ที่ฆ่าเตะเด็กจนตาย

เราว่าเอาให้เด็กปัสสาวะใส่ขวด
แล้วเอาปัสสาวะเทใส่เด็กเนี่ยมันเอามาหิดผิดมนุษย์มานานมันชั่วร้ายแล้วนะ

เขาบอกว่าดีไม่ดีบางวันมันเอาอุจจาระอาให้กินด้วย

คือถ้าเอาให้ตามเนื้อข่าวเล่าก็คือว่านอกจากซ้อมทรมานเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วเนาะ
ทั้งเอาไอ้สายเคเบิ้ลลัดข้อมือทั้งเอาสายไฟเขี้ยนทั้งเตะทั้งกระทืบ นี่
ให้กินปัสสาวะแล้วเขาบอกว่าให้น้องอะกินพริกป่นแบบเยอะ
เยอะจนเขาแบบ ท้องมันรับไม่ไหวแล้วเขาก็อ้วกก็บังคับให้เขากินอ้วกตัวเองด้วย มันใช้เท้าเตะ
มันใช้เท้าเตะ ที่ลำตัว นะใช้สายไฟตีซ้ำจนเด็ก
จัดการตีอีก และทำแบบนี้เอาสายเคเบิลมัดแขนเด็ก

ดูนี้มันไม่ใช่เหล็กดัดในบ้านเดียวนะ
กี่จุด หน้าต่างคือเนี่ยถ้าดูจากกราฟิกที่ทำมา ทั้งบ้านใช่ค่ะ ทั้งบ้านอะ

ห้องครัวห้องน้ำห้องกลางห้องนอนอะ ประเด็นคือแม่
โทรศัพท์แจ้งตำรวจ หรือมอเตอร์ไซค์ก็มีอยู่ข้างล่าง ถูกต้อง

หรือเอาง่ายญาติพี่น้องอยู่แถวนั้น
แล้วสิ่งหนึ่งภาพที่วันนี้เรากล้าอ่านข่าวเพราะอะไร
น้าชายที่เขาเลี้ยงหลานมามิ้น

คือตบไอ้แม่นะ ที่ไม่ยอมดูแล ตบแม่

ซึ่งปรากฏว่าลูกสาวคนโตอายุสิบหก
ลูกสาวบอกเนี่ยบางวันอะผัวผัวแม่เนี่ย
พยายามมากอดบอกอยากเป็นพ่อที่ดีมากอดมาหอม

มันทำซะอย่างนั้นจนตาย
อันนี้น่าจะโดนประหารไหม

คือนะตอนนี้ข้อหามันถูกแจ้งออกมาแล้วนะคะ

คือฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือทารุณใช่ไหม

ทำหรือไม่ทำอะไรหรือยอมจำนวนด้วยความกลัวต่อชีวิต
แล้วก็หน่วงเหนียวกักขังจนเขาตาย
แต่ทีนี้สามข้อหานักเนี่ยมิ้นอยากรู้ว่า

แปดเก้า ถ้าเรียก เรียกกันโดยทั่วๆไปเนี่ย อ่าฆ่าโดย อ๋อ
ก็คือสองแปดเก้าฆ่าบุพการี
อ๋อก็ คือสองแปด เก้า อ๋อเหรออ่าเนี่ยค่า บุพการีค่าเจ้าหน้าที่ค่าตำรวจตำรวจค่าผู้ช่วย อ๋อ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองคิดไว้แล้ว
ฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน
นั่นแหละอันนี้แหละคือเด็กทรมานเด็ก
แปลว่านี่คือข้อหาที่หนักที่สุดที่เรามีในบ้านเราเลยป่ะคะ
และมันก็เข้าข้อหาทั้งหนักหน่วงกักขัง
ทั้งตีทั้งกินขี้กินเยี่ยวกินอาเจียน
ทำไมไม่ประชาทันตอนที่มัน เออไม่ประชาทันตอนก่อนก่อนหน้านี้ได้ไหมที่มันมันมันมันทำร้าย คือตำรวจเอามาทำแผน
เด็กเนี่ย คือเท่าที่เท่าที่ส่วนใหญ่เวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นชาวบ้านเนาะบางทีคนที่อยู่บ้านข้างๆเลย
เขาก็จะรู้สึกว่าแบบเรื่องผัวเมียเรื่องครอบครัว
นี่มันเรื่องครอบครัวมันตีเด็กทำร้ายเด็ก
ไม่วันนี้ทุกคนถึงมุ่งประเด็นมา
ป่าชูคิดดูว่าเอาเด็กผูกไว้ทั้งคืนอะ

ในระหว่างที่คนเมาเนี่ยเวลาเมาเนี่ยมันจะต้องนอนหลับลึกกว่า

ทำไมไม่เอาลูกออกจากที่ผูก
ผมว่ามีวิธีคือ
เฉือนของพ่อไปเลยเฉือนหัวเลย
เอาแบบนั้นเลยเหรอคะ เออเพราะว่ามันมันทำร้าย
จริงเราขอดูภาพสักนิดนึงไหมป่า
ไปดูกันสักนิดนึง ได้ได้ นี่ไงโดน

แต่วันนี้เขารับสารภาพหมดใช่ไหมจ๊ะมิ้นจ
เขารับสารภาพหมดทุกข้อกล่าวหาแต่ทีนี้พอเขารับอย่างนี้เขาจะได้ลดโทษไหมคุณชุวิต
เขายอมรับสารภาพ ไม่ได้ลดหรอกแล้วหน้ามันนิ่งไอ้เนี่ย
มันแทนที่จะแสดงอาการสารภาพยอมรับร้องไห้ไม่มี
หน้าตามันนิ่งไม่รู้สึกรู้สาอะไรเหมือนกับว่ามันทำเป็นเรื่องปกติ
คุณคิดดูแล้วกันไอ้คนพันนี้เอาไว้ได้ที่ไหน
ขึ้นสารศาลไม่ลดหรอกเพราะว่ามันมันจำนวนด้วยหลักฐานมันทำร้ายเด็กมันโอ้โหเยอะอะ
เข้าไปเออและอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าฐานะศิษย์เก่านะ
โดนรับน้อง โดนแน่สิทธิ์เก่าในที่นี้คือศิษย์เก่าเรือนจำ
สี่เก่าคุกเอาผมไปตรงๆแล้วกันสามรอบ แล้วใครจะรับเขาเหรอคะ

โอ้โห เข้าแถวกันเลยแหละครับ จริงเหรอคะ คือ

แต่เขารู้ไหมครับว่าคนนี้ ไม่รู้ได้ยังไงโอ้รู้แน่นอนเลยข่าวดังอย่างนี้ คือเหมือนมี
เพราะเขามีญาติพี่น้อง เขามีเจ้าหน้าที่ คุยกันเฮ้ยไอ้นี่มาละมันชื่ออะไร ใช่
ไอ้ วิรัต วิรัตไอ้ วิรัตมาแล้วไอ้นี่แม่งทำร้ายเด็กวิรัตวิรัตชื่อวิรัต

แม่งให้กินฉี่กินอึเด็กอาเจียน
มาแล้วครับมาแล้วครับพ่อบ้านเอ่ย
บ้านบังซื้อบ้านลาดพร้าวบ้านเหนือบ้านใต้

คือมิ้นเคยได้ยินเขาบอกว่าคือแม้กระทั่งที่นักโทษที่อยู่ข้างใน
เขาจะไม่ค่อยชอบคดีแบบนี้ไม่ชอบนักโทษที่ทำแบบ
จากอีกคดีหนึ่ง ฆ่าพ่อแม่ คือ
เหรอทำร้ายเด็กกับฆ่าพ่อแม่นี่คือเขารับกันไม่ได้

อันนี้ไม่มีใครห้ามด้วยนะ ถ้าอยู่ในนั้นไม่มีใครห้ามด้วย

วันนี้แม่มีแม่แม่ออกมาพูดใหม่อีกรอบนึงแล้วนะ
ว่ายังไงแม่บอกว่าเกลียดสามีใหม่คนนี้แล้ว

แล้วเมื่อวานบอกว่าแบบไม่โทษใครใช่ไหม
แต่วันนี้แม่ออกมาพูดใหม่แล้วบอกว่า
เสียใจมากที่ลูกตายเกลียดแล้ววันนี้

วันวันแรกเนี่ยคือแม่พูดถึงขนาดไม่ติดใจเอาความในการตายของลูก
แต่ทางคุณยายกับน้าซึ่งน้องชายแม่กับแม่แม่ของแม่เนี่ย

แต่วันนี้ปุ๊บแม่บอกแม่เสียใจแล้ว

ตอนที่เขาทำเราหลับจริงเราไม่ได้ยินจริงเราก็เลยไม่รู้
จนที่เขาไปเรียกเราเราถึงเห็นไง
ตอนนั้นไม่ได้ยิน มีแต่ตอนที่เขาลงโทษตอนเย็นที่ตีด้วยสายไฟอะ
แล้วแม่ก็จะเข้ามาห้ามแม่ห้ามไม่ได้ ก็กลัวลูกโดนหนักอีก

ตอนนี้ก็ไม่ได้มีใคร ก็พยายาม หาที่อยู่ใหม่กับลูกแค่นั้น
เราก็จะไม่ไปรบกวนพอพูดไปอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ
ดำข้อแนะนำนะ คือไอ้คดีอย่างเงี้ยผมเห็นหลายครั้งแล้ว แล้วส่วนมากก็จะเป็นพ่อเลี้ยง
พ่อเลี้ยงตีนะลูกเลี้ยงหลายครั้งหลายคราเป็นเรื่องซ้ำซากที่เห็นอยู่ในสังคมเป็นประจำเดี๋ยว
ปีหน้าเดี๋ยวก็โผล่มาอีก ช่วยเตือนหน่อยเถอะไอ้ผู้หญิง

แล้วพอทำไปอย่างนี้พอโตขึ้นเนี่ยเป็นยังไง
มันก็ต้องเกิดจิตใจแบบโอ้โหไม่โตมาอย่างนี้โดนเตะโดนตี

พอโตขึ้นไปมันก็เกลียดแล้ว
การมีครอบครัวมันก็ไปทำร้ายเวลามีเมีย
มันก็จะเป็น ถูกไหม
เวลาโตขึ้นไปมีเมียก็ทำร้ายเพราะว่าเคยโดนพ่อทำร้ายมา

เลยต้องฟังไว้ว่าแบบเออเราก็ต้องเลือกคนดีอะเนาะ

แหละเลือกนะไม่เอาพวกเล่นการพนันนะ
ไม่เอาพวกแบบ เจ้าชู้นะ

แต่ไม่มีใครบอกเลยไม่เอาพวกทรมานเด็กนะ

แต่กว่าจะรู้ว่าเขาทรมานก็ต้องคบกันก่อนไหมคะ

ว่าแบบจริงคนนี้พฤติกรรมเป็นยังไง

นาทีแตกเนี่ย บอกให้ แล้วฮะนี่แน่นอนวันนี้คุณศรีสุวรรณคุณชูวิทย์รู้จักป่ะป๋าชูรู้จักกับคุณศรีสุวรรณไหม
นักร้อง ทำไมทำไมเขาถึงเรียกคุณศรีสุวรรณนักร้อง ก็มันร้องไปทุกเรื่อง

ไม่มีเงินเดือนก็เป็นนักร้อง

เขาเป็นองค์กรของเขาเป็นองค์กรอิสระถูกต้องไหม

ถูกถูกฟ้องอยู่หลังจากที่ไปมีเรื่องกับทางอดีตพบตร.

เออเสรีพิสุทธิ์ โอ้ใช่

คุณเสรีพิสุทธิ์ใช่เขาคือหลังจากที่ฟ้องกันไปฟ้องกันมา

ช่วยไปตรวจสอบหน่อยว่าองค์กรของคุณศรีสุวรรณเนี่ยตก
มีคนเดียวใครจ่ายเงินเดือนและทำตามจุดประสงค์จริงหรือเปล่า

หรือคดีหลายคดีคุณศรีสุวรรณก็เป็นคนไปร้อง
คือถ้าผมพูดจริงนะเมืองไทยเนี่ยนะ

เมืองนอกไม่มีว่ามีฝรั่งหรือว่า
ใครมาเดินถือซองแล้วไปยื่นไม่มีนะ

เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูลไทย

ราชการกลัวที่สุดคือกลัวคนร้อง

การเรียกร้องสิทธิ์ในสังคมหรือเปล่า ก็ยิ่งดังไง

โอ้ร้องถูกคนนะเออนี่ร้องถูกคนนะ
พระยันตะเราทำอะไรเขาไม่ได้แล้วเพราะคดีเขาหมดอายุไปแล้ว
ใช่ ใช่ใช่เอาเอามดดำว่า แล้วทุก
เดี๋ยวขออนุญาตเล่าก่อนแล้วกันว่าวันนี้นะครับ
คุณศรีสุวรรณจัญญาเนี่ยสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย

ทำหนังสือเร่งด่วนเนี่ยเรียนไปยังมหาเถระสมาคม

บอกว่าให้ดำเนินการเอาผิดอดีตพระยันตะ

แต่ชื่อของเขาในวันนี้คือนายวินัยละอองสุวรรณฮะ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองศูนย์แปด นะครับประกอบพรบคณะสงฆ์สองห้าศูนย์ห้า มยี่สิบ
เนื่องจากว่าอะไรสืบเนื่องจากว่ากรณีโซเชียลมีเดียสื่อมวลชน
ได้โพสต์ข้อความพร้อมระบุว่าอดีตพระยันตระทำพิธีครบรอบอายุเจ็ดสิบปี
นะครับมีเหล่าพระสงฆ์ที่เลื่อมใสมาร่วมงานกันเรียกว่าคับข้างเลยล่ะ
ก่อนได้กลับก่อนหมายถึงก็จะล่ำจะลากันก็ได้กราบแล้วก็ขอพรแล้วก็มีการถ่ายภาพหมู่
เป็นที่ระลึกอันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
โดยหลักฐานสำคัญในกรณีดังกล่าวคืออดีตพระยันตะได้ให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่ง
ถึงภาพที่ปรากฏออกมายืนยันว่าตนยังเป็นพระและนักบวชอยู่มีแต่รูปภายนอกเท่านั้นที่เปลี่ยนไป
อันนี้ผมไม่เห็นด้วย คือต้องพูดเล่าประวัติให้ฟังสักนิดหนึ่งว่ายันตระคือใคร
โอเคนะเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้เมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนี่ยยันตระคือพระรูปหนึ่ง
ที่มีหน้าตารูปทรงเนี่ยดูสง่างามค่ะมีคนไปเอารูปทำมายืนนั่งสมาธิ
ใต้ต้นโพคนก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกับพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิด ถึงขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จนกระทั่งวันหนึ่งมีผู้หญิงชื่อนางจันทิลามาบอกว่ามีลูกกับพระยันตระองค์นี้
ก็เรื่องเป็นใหญ่เป็นเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยคือเรื่องพระเล่นกับสีกาเนี่ยมีอยู่ประจำ นะ ค่ะ
แต่องค์นี้นี่ดังมากนะไปทำไปทำมายังไม่ได้ขึ้นสงขึ้นศาลปรากฏว่าทำไม
แล้วก็หนีคดีอยู่ยี่สิบปีพอครบยี่สิบปีเสร็จก็กลับมาเมืองไทย
พอกลับมาเมืองไทยก็บอกว่ายังไม่ได้เปล่งวาจาว่าไม่เป็นพระนะ
ก็ยังเป็นพระอยู่เพียงแต่ไม่ใส่เสื้อไม่ใส่ไม่ใส่ใส่ชุดนะ
ใส่สีเขียวแทนไม่ตัดผมแต่ว่าจิตใจยังเป็นพระ
ก็เป็นซะอย่างนี้แหละคนไทยเนี่ยเราก็ไปเชื่อ
คุณดูสิให้พระไปกราบไหว้อะ
เมื่อกี้แบบเยอะมากมีพระสงฆ์หลายรูปมาก พอครบ
ปีหนีไปแล้วยังไม่จบนะเวรกรรมมันมีจริง
ไปอยู่อเมริกาไปขับรถชนคนตาย
อ๋อเหรอ อ้าว ที่อเมริกานี่แหละ
แล้วแล้วติดคุกป่ะคะ นี่ติดคุก
เอาเห รอ ตายแล้ว เอาเขาไปติดคุกอเมริกามาแล้ว เออ
เนี่ยเราไปติดคุกไปอะไรที่อเมริกาหมดเงินหมดทองไปไม่รู้เท่าไหร่
นั่นแหละ แล้ว ก็กลับมาพอครบ อ๋อเห รอ
พอครบยี่สิบปีก็กลับมาเมืองไทยก็ทำท่าทางเหมือนกับว่า
ยังเป็นพระเป็นเจ้าอยู่นะอยู่อเมริกาก็เดินสายเผยแพร่พระพุทธศาสนาอะไรอย่างนี้
คนไทยก็เชื่อก็มาทำญาติโยมเชื่ออันนี้ผมเห็นว่ามันไม่ควรคุณมดดำ

ก็มันหมดไปแล้วหมดอายุความไปแล้ว มันหมดอายุไปแล้วยี่สิบปี
ตั้งแต่สองห้าสามเจ็ดเขาบอกว่าความดังของพระยันตระ
มิ้นคิดดูว่าพี่อ่านข่าวเมื่อวานเขาบอกท้องสนามหลวงใหญ่ไหม

คนเต็มท้องสนามหลวงมารอพระยันตระ
จริงเหรอคะอุ้ยนี่กว่าดาราอีกนะเนี่ย อืม
จริงไหมฮะตอนสมัยนั้น เนรนแอร์รู้จักไหมล่ะ
ก็เหมือนกันนั่นแหละผมก็เจออยู่ในคุก

เพราะฉะนั้นอดีตพระยาตะแล้วทำไมพระสงฆ์ถึงยังมีความเลื่อมใส
อันนี้มันไม่ถูกอะไม่ถูกว่าเอาพระเนี่ยไปกราบไปไหว้มันไม่ถูก
เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่พระแล้ว
ก็มักจะอ้างอย่างนี้แหละคุณมดดำเอ้ยพระทุกคนเวลามีแปดเปื้อนอะไรเนี่ย
ถามจริงเถอะนะ เวลาไปเอากันเนี่ยถึงที่วัดเนี่ยนะ เออ
บางทีเนี่ยเจ้าบ้านถึงขนาดไปล้อมกุฏิอ่ะ

ก็มีหลักฐานตรงลูกไง

เมื่อก่อนเราจำกันได้ว่าประมาณมะดำยังไม่ถึงสิบขวบเลย
คนจะฟังคลิปเสียงของพระยันตระกับ

ถ้าเป็นทุกวันนี้อาจจะเป็นแบบว่าคลิป คงเป็นวีดีโอมาเลย
ซึ่งจริงแล้วคุณศรีสุวรรณก็บอกตามหลักแล้วเนี่ยอย่างที่ป่าชูบอกเลยว่า
อดีตพระยันตะเนี่ยได้พ้นจากความเป็นพระเนี่ยไปนานแล้ว
นะฮะเนื่องจากอะไรเสพเมถุนตอนนั้นน่ะเสพเมถุน
อีกทั้งได้หลบหนีคดีอาญาไปอยู่ต่างประเทศจนหมดอายุความ

การที่อดีตพระยันตระยืนยันต่อสาธารณะว่า
ยังเป็นพระอยู่แล้วก็แต่งกายห่มจีวอนสีเขียว
อันมีลักษณะคล้ายพระในพระพุทธศาสนา
พฤติกรรมดังกล่าวเข้าองค์ประกอบความผิดตามปอสองศูนย์แปดโดยชัดเจน
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
แต่งตัวเลียนแบบ นะแต่งตัวเลียนแบบสงฆ์ อืม
ทำท่าทางเหมือนกับว่าจะเป็นอาจารย์จะไปสอนเผยแพร่อะไรต่างเหล่านี้
แล้วก็เดี๋ยวก็เรียกทำวงทำบุญนะแล้วก็ ทำอย่างเงี้ย
ต่างประเทศก็ทำแบบนี้ไปอเมริกาก็ทำแบบนี้นะตอนนี้กลับมาเมืองไทย
แล้วคนไทยเนี่ย มดดำมินเชื่อง่าย เชื่อง่าย
สมัยก่อนผมทำอาบอบนวดผมไปซื้อ พระพิฆเนศที่จตุจักรค่ะ

สี่แยกจตุจักรไอ้สี่แยกห้วยขวางก็มี
แต่ก่อนไม่มีอะไรพอมีพระไปวางปุ๊บ
โหคนทำบุญทำบุญกันคึกคัก

แล้วก็ไม่ต้องให้นายศรีสุวรรณมาร้องหรอกนะ

ตอนที่เขาที่เขาร้องไปแล้วมันจะมีหมายจับออกมาไหมล่ะคะ

ซึ่งเขามีกำหนดจะกลับบ้านเขาอยู่แล้ว

เขาจะกลับกุฏิเขาหรือวัดเขาเนี่ย

ก็คือไปไปตามแบบบ้านเกิดของเขา
แสดงว่าเมื่อก่อนวัดที่เขาสร้างไว้อะ

นะอย่าไปออกข่าวอย่าไปอะไรเลยนะ

ตรวจไปก็ทำให้มันยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่
ถ้าเกิดไม่จริงคุณก็สู้สิ

เรื่องความเชื่อมันพูดยากเนอะ

เชื่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็อืม

มิ้นก็สงสัยเรื่องที่ว่าพระสงฆ์กราบไหว้เหมือนกันว่า
แบบ แล้วมันมันมันยังไง ไม่
คือตัวเองเคยไปเห็นเกี่ยวกับรัฐธิต่างหรือนิกายต่างมันมีเยอะจริงมิ้น
ถ้าสมมุติเราไปอินเดียเราไปเนปาเราจะเห็นว่าจะมีหลายนิกาย
จะแต่งตัวยิ่งกว่านี้เป็นพามเป็นผมยาวกว่านี้
บางบางบาง นี่ดูสิ อันนี้ทำเหมือนพระ ดูสิ ดูดูดู
ดูกราบเลยเห็นไหม ดูดิ ฮะ ใช่
แต่ลุคเขาก็เหมือนพระอินเดียเหมือนกันนะคะ เหมือนพวกพระเนปานอะไรอย่างงี้เป็นพราม แต่มันก็ไม่พุทธแล้วไหมถ้างั้นอะ นี่ ดู ผมยาวนะเนี่ย ข้างนอกรูปลักษณ์
อาจจะเปลี่ยนไปแต่ข้างในยังเหมือนเดิม เขาบอกรูปร่างข้างนอกอาจจะเปลี่ยนไปแต่รูปข้างในจิตใจก็ยังเหมือนเดิม เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังถือศีลห้าศีลแปดอยู่ ก็จริง ๆ ก็ดีนะ คือหมายถึงว่าถ้าเป็นคนปกติทั่วไป
ถ้าแบบใจเราอยากจะเออถือศีลอะไรอย่างนี้มินว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี
ตัวคล้ายพระแล้วมีการแสดงธรรมเทศนาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็
ฉายาจิ้งเขียว ก็เขาใส่ชุดเขียวไง จิ้งเขียวคืออะไรคะ
แล้วจิ้งคือ ก็จิ้งไงจิ้งเหมือนจิ้งจกอะ จิ้งจกอันนี้จิ้งเขียว
เออก็ตั้งฉายา ฉายาก็จิ้งเขียว เออ เขียวเหรอคะ
ส่งมาจิ้งเขียวจิ้งเขียวก็เลยงงว่าคืออะไร เออ เนาะ อ๋อ
เมื่อกี้มีคนบอกอยากให้มิ้นมามาเยี่ยมเยี่ยนบ่อย ยินดี
โอ้โหชุดนี้ชอบมากเลยนะออนไลน์เท่านั้นค่ะ

วันไหนวันไหน ร้านอาหารก็จะ หนึ่งพฤศจิกายน เต็มที่
ปิดได้แต่อ้อเคอร์ฟิลล์เลิกแล้วค่ะ
คอร์ฟิวเลิก๓๑ตุลาคมนี้แต่ว่าแค่๑๗จังหวัดนะคะ
เดี๋ยวก่อนแม่หนูมีปัญหาหนูเนี่ยพักอาศัยอยู่นนทบุรี
ซึ่งไม่ ไม่ได้อยู่ในสิบเจ็ดจังหวัด
แต่หนูต้องมาทำงานที่กรุงเทพเขตจตุจักรแล้วหนูกลับบ้านได้ไหม
เดี๋ยวก่อนหนูยังไม่รู้เลยไอ้สิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย

ใช่ใช่ ท่องเที่ยวเนี่ยมีกรุงเทพเนี่ยค่ะกรุงเทพกรุงเทพกระบี่พังงาภู จังหวัดไหนบ้าง
แต่นอกนั้นก็คือพวกเชียงใหม่ตราดบุรีรำประจวบคีรีขันเพชรบุรี
แต่ว่าบางพื้นที่เขาจะมีเฉพาะเจาะจงนะคะว่าแค่เขตไหนอำเภอไหนเท่านั้น
ชนบุรีนี่รวมพัทยาไหมศรีราชาไหม
มีค่ะมีพัทยาศรีราชาบังละมุงศรีชังสัตหี

ระนองระนองนี่ก็เฉพาะเกาะพยามอย่างเดียวนะ

อย่างนี้ที่เมื่อกี้ตาหนูนี่ถามเนี่ย
นนทบุรีเนี่ยไม่มีใช่ไหม

วัฒนะก็นนทบุรีแล้วนะ ข้ามข้ามเขต

เจอตำรวจตำรวจก็อธิบายให้เขาฟังได้
จะจับเข้าคุกเลยไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าจริงๆแล้วว่าช่างภาพไทยรัฐอะเคยนะคะคือเหมือนไทยรัฐอะเขาก็จะออกเอกสารให้เนาะเวลาต้องทำงานเลิกกะดึกๆเนี่ยแต่เจอตำรวจ

ตออก ใช่ ก็เลยงงเหมือนกัน อ๋อเหรอ ไม่ ฟัง หนูนะหนูอาจจะมีเอกสารจากไทยรัฐ สมมตินะ หนูอยู่นนท
ตำรวจเดี๋ยวนี้เขาเข้าใจ

สมัยก่อนเขามีสามทุ่มผมห้าทุ่มผมกลับบ้านผมเจอตำรวจเขากวักมือเรียกให้จอด
ผมก็เปิดกระจกว่าอ้าวน้องทำอะไรกันเออดีมากยืนเฝ้าให้ดีๆนะ
ถูกต้องแล้วโอเคปิดกระจกไปเลย

ก็เพราะว่าเป็นป่าชูไงล่ะแต่เขาอาจจะจำแองจี้ได้ก็ได้นะ
ทีนี้ก่อนสิบเจ็ด สิบเจ็ดใช่ไหม สิบเจ็ด
สิบเจ็ดจังหวัดนำร่อง วันที่หนึ่งใช่ ค่ะ
คือหมายความว่าถ้าต่างชาติเข้ามา

ประเทศมีประเทศอะไรอังกฤษอเมริกา
แม้กระทั่งทุกวันนี้เราบินไปฮ่องกงยังได้แล้วเหรอมี
ฮ่องกงสเปนสิงคโปร์ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้ได้
อีกทีนะคะกัมพูชาก็เข้าได้ไม่ต้องกักตัวแล้วนะคะ

ทีนี้ผมยกตัวอย่างคุณพูดฮ่องกงก็ดีแล้วล่ะ

คุณรู้ไหมผมมีญาติอยู่ฮ่องกง
อันนี้อะไรมาโทรไปถามนะบอกไม่มีใครมา
เพราะอะไรรู้ไหมโดนขากลับไปกักตัวยี่สิบเอ็ดวัน
ปรากฏเราเข้าฮ่องกงเราโดนกักตัว
ไอ้คนที่มาจากฮ่องกงสมมุติคนฮ่องกงอะ

อ่าโชว์ว่าตัวเองฉีดวัคซีนแล้ว
มาเที่ยวประเทศไทยได้ขากลับไป
ไม่ว่าฮ่องกงไม่ว่าจีนยี่สิบเอ็ดวัน

ฉะนั้นเข้ามาเที่ยวประเทศไทยสามวันห้าวัน

แน่นอน ตอนนี้แน่นอนอยู่แล้ว

ก็ ก็เนี่ยค่ะ สี่สิบ หกประเทศ ที่อยากให้ เขากลับมาหาเราแล้วเขากลับไปอะ

ถึงแม้ว่าอาจจะแบบว่าสำเร็จไม่สำเร็จก็เอานะ
เราก็หวังว่าทุกคนธุรกิจทุกอย่างจะฟื้นเกิดขึ้นนะ

สรุปแล้วฝรั่งมานี่ไม่ให้มันกินเนี่ยนะ

Sandbox ใช่พวกภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ภูเก็ตแซนบล็อกเชียงใหม่แซนบล็อกอย่างนี้น่าจะได้อยู่

เพราะว่าตอนแรกเบื้องต้นที่เขาตั้งเอาไว้ ไม่ใช่ว่าผม

คือบางทีร้านอาหารฝรั่งฝรั่งเนี่ยบางทีเขามาเขาก็อยากจะ
อาหารของเขาใช่ไหมเขาจะไม่แบบไอ้ไอ้รัสมันชื่ออะไรนะไอ้รัสเซลโค ไปกินไข่เจียวเจ๊ไฝอย่างเดียว รัสเซลโคร

พวกผับสถานบันเทิงให้เปิดได้อะหนึ่งธันวา

คุณนายกอยู่แต่ยังไม่ได้เซ็น
เบื้องต้นเนี่ยนายกเซ็นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก่อนว่าโอเค
เราจะเคอร์ฟิลล์กันมาสุดท้ายคือสิ้นเดือนตุลา
พฤศจิกาปุ๊บโอเคเรากลับมาเปิด

นอกที่ไม่ได้ระบุในสิบเจ็ดจังหวัดนี้ยังไม่ได้
เหมือนอย่างที่เขาพูดถ้าเกิดนนทบุรีเนี่ย

จับติดคุกไปรอที่โรงพัก
ก็อาจจะอธิบายให้เขาฟังได้พี่น้องที่
ติดกันเลย คำถามอีกอย่างหนึ่ง บางทีไม่รู้เนี่ย

คืออำเภอไหน ทั้งอำเภอก็ไม่ได้แม่วันนี้ต้องไปดูตำบลด้วยเนี่ยค่ะ
อำเภอเมืองอำเภอสังคมอำเภอศรีเชียงใหม่อำเภอท่าบ่อ
เอ้าแล้วโพนพิสัยที่บ้างไฟพญานาคขึ้นล่ะ

ไม่ได้ไม่ได้เฉพาะอำเภอที่บอกไว้เท่านั้น
ก็ก็บุรีรำล่ะ

อุดรธานีไปได้ที่บ้านดุงกุมภาวะปีประจักษ์คือมันมีแล้วก็
อย่างที่อย่างที่อย่างที่แองจี้บอกอะอย่างประจวบอย่างนี้ค่ะ
ก็ได้เฉพาะตำบลหัวหินกับหนองแก่นะคะ
ก็หมายความว่าที่มดดำพูดเนี่ยก็คือ
ทำยังไงอะแต่อำเภอเมืองไม่เคอร์ฟิลล์อันนี้มันก็ ย้อนแย้งหรือเปล่า
ดามคุณคิดมากไปหรือเปล่าเขาเปิดให้ฝรั่งให้จีนมาเที่ยว

ก่อนปิดเบรกมานิดนึงได้ไหมคะมีแฟนแฟนโทรส่งมาว่า
เคยเห็นคุณมิ้นไปทานข้าวกับแฟนแถวทองหล่อ
ผมนี่หงอยเลยมีแล้วเหรอคะ

สมุทรปราการนี่เฉพาะสุวรรณภูมิด้วยนะ

คือต้องบอกว่าแต่ว่าคือ

ยอดอะเท่ายอดติดจริงอะต่ำกว่าก็จริงประมาณประมาณเก้าพันแปดใช่ไหมคะ
หมื่นนิดอยู่ดีก็ยังถือว่าทะลุหมื่นอยู่ดี
ตอนนี้คนเขาก็เลยกลัวกันว่าคือเปิดประเทศดีใจแหละ
แต่แหมมาตรกงมาตรการวัคซีนพอหรือ

น้ำยาอนามัยมิสทีนผ่านการรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญ

งงไปเด้สตันไปห้าวิ
โดยในคลิปเนี่ยจะปรากฏภาพของคุณ

ที่เดินมาขุดต้นไม้ที่เขาปลูกเอาไว้เนี่ย

คืออันนี้งงดีกว่าคือเขาบอกว่าที่แบบว่าเด็ก

โวยลั่นแบบว่าเฮ้ยมันได้ด้วยเหรอวะ

มันเป็นข่าวที่ว่าเขาเสร็จเร็ว

ฟินาเล่เร็วคือเสร็จเสร็จกามกิจเร็ว

ซึ่งเขาบอกแม่คราวนี้มันได้อารมณ์ถึงรถถึงอารมณ์
มันเสร็จแล้วแต่เวลาที่ตกลงกับน้องเขาไว้อะ

แต่ตัวเองเนี่ยมันเสร็จเร็วเกิน
ผมตีหม้ออะพี่ผู้ชายอะ

อยู่อยู่ภายในเวลาสี่สิบนาที

ก่อนจะมาคุยรายละเอียดแล้วเพราะผมเคยเจอ
แบบนี้มาแล้ว ถ้าจะเบิ้ลก็คือต้องจ่ายเพิ่มไง เนี่ย จริงๆแล้วจริง ๆเขาก็เขียนว่าน้ำหนึ่งใช่ไหมในนั้น
คุยกันแล้วคุยกันแล้วในไลน์คุยกันในไลน์แล้ว จริงๆ ถ้าพี่จะเบิ้ลพี่ก็ต้องจ่ายเขาเพิ่ม ไม่
ไม่ถ้าสองนาทีสองนาทีสามนาทีอย่างเงี้ยผมก็คุยแล้ว อะไรสองนาทีสามนาทีอะไร ถ้าถ้าเบิ้ล เบิ้ลได้สิเขาบอกว่า
ตอนที่เราคุยกันอะคุยไลน์ตกลงซื้อขายกันอะ ว่าโอเคพันสองนะแต่ถ้าเสร็จเร็วเนี่ย
สามารถเบิ้ลได้ฟรีภายในสี่สิบนาทีแต่เมื่อตนจะขอเบิ้ลกลับถูกเรียกเก็บอีกห้าร้อย
อีกห้าร้อย อีกหกร้อย คืออย่างนี้ คือตกลงกันเนี่ยว่าสี่สิบนาที
ระยะเวลาสี่สิบนาทีจ่ายพันสองร้อยบาท การจ่ายพันสองร้อยบาทเนี่ย อืม
คือเข้าไปและก็ พูดง่ายๆร่วมประเวณีเสพเมถุน นะ
เสร็จเร็วเกินไปหน่อยคือเสร็จแหมนกเขาเรียกภาษาผมเรียกนกก็จิบไม่ทัน
สองนาทีเสร็จ ไอ้สองนาทีเสร็จก็เสียดายสตางค์ อ่า ที่เราจ่ายเงินไป
เสียได้สตังค์ว่าพันสองมันไม่คุ้มเว้ยพันสองเพราะว่าตอนตกลงกันว่าไอ้สี่สิบนาทีเนี่ย
ก็เลยหั่นครึ่งราคาหกร้อย อันนี้คือเป็นปัญหาว่าไม่มีคนกลางน่าเห็นใจเหมือนกันนะ

ใช่ พอมันไม่มีคนกลางมันหากินเอง

อันนี้แสดงว่าไม่จ่ายตังค์ก่อน

พอออกมาก็เลยจ่ายให้หกร้อยเพราะเสร็จเร็ว

มันกินครึ่งจานมันขอจ่ายสิบห้าบาทมึง

คือ มันต้อง วิจารณ์กันให้ตรงๆนะใครเขาจะคืนเงินเรา

อาบอบนวดเนี่ยมันยังเป็นคนกลาง
มันเหมือนกับสังคมเนี่ยหลีตาให้
สังคมหลีตาให้พอคุณเข้าไป
คุณสองพันคุณก็จ่ายสองพันก่อน
แล้วคุณขึ้นไปแล้วถ้าผมถามกลับกันนะ
ถ้าเกิดไอ้เนี่ยมันเอานานล่ะ

เออมันเอานานสี่สิบนาทียังไม่เสร็จเนี่ย

คือจริงแล้วมันต้องอิงตามระยะเวลา

ถ้าสำเร็จแล้วก็ต้องจบไปเธอจะห้านาทีชั่วโมงนึง
ก็คือหนึ่งครั้ง อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้ที่มดดำพูดนี่ก็ถูกนะผมถามแค่อย่างเดียวก็คือ
สมมุติว่าถ้าเกิดคุณไม่เสร็จนี่คุณต้องจ่ายไหม
ก็ต้องจ่าย หรือว่าเอาอย่างนี้ละกันสมมุติมีบางคนเนี่ย
ถ้าขึ้นไปแล้วถอดเสื้อผ้ามาอุ้ยโอ้โหหน้าท้องนี่แผนที่ประเทศไทยเลยนะ
ก็มีหน้าท้องแผนที่ประเทศไทยตอนใส่ชุดอยู่มันไม่เห็นเนี่ย
พอถอดออกมาเห็นแผนที่ประเทศไทยเลยโอ้ยไม่เอาดีกว่าขอลง

ว่าไม่ต้องจ่าย ทำอะไร อันนี้เขาจะไปรู้เรื่องอะไร ไอ้พวกไม่รู้เรื่อง
เหมือนกับง่ายเราเราซื้ออะไรมาแล้วไม่ตรงปกอะเราต้องจ่ายไหมล่ะก็จ่าย
เอาภาษาชาวบ้านคือทุกวันนี้ถ้าสมมุติจะพูดมา
ทุกวันนี้มีแอปพลิเคชันมากมายรูปมันไม่ตรงปกอยู่แล้วอะ

คุณยังไม่ได้แกะเลยใช่ไหม คุณยังไม่ได้แกะเลยพอแกะมา ไม่ใช่ ใช่ เราจ่าย ไปแล้วอะ
แต่ต้องจ่ายตังค์ก่อน แต่ถ้าสมมุติมันไม่ตรงปกก็คือว่าซวยไปจะให้ทำยังไง
เธอเอาเงินฉันคืนมาใครเขาจะตีให้สิเธอ ต้องเขียนไงว่าทุกอย่าง
อยู่ในความเสี่ยงไงต้องยอมรับความเสี่ยง ทีนี้สองนาที นี่การลงทุนเหรอคะ
สองนาทีมันเร็วเร็วหรือช้าเนี่ยถามว่าเป็นความผิดใคร
เออนี่ต้องถามก่อนอันนี้ถ้าเร็วหรือช้าสกรุปแล้วเป็นความผิดของผู้หญิง
หรือความผิดผู้ชายมันต้องเป็นผู้ชายเพราะว่าผู้ชายเนี่ย
ตามภาษากฎหมายเขาเรียกสามัยทรัพย์คือเป็นผู้กระทำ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

มันเสร็จเร็วมันเลยจ่ายหกร้อย

ไม่แต่มันไม่ทันในฐานะป่าชูเป็นผู้ค่ำวอร์ดในวงการนะคะ

อย่างเด็กคนนี้คือควรได้รับถ้วยรางวัล

เก่งไง เพราะมันเก่งไงมันโกงเข้าไป จริงเหรอ
ก็นี่เราก็ตกลงกันแล้วนี่นะมาสี่สิบนาที
ก็ไม่สี่นาทีมันเสร็จเร็วเกินไปมันก็ต้องขอเบิ้ล

ไม่ไหวตอนแรกก็ทำเป็นคึกคักนะ

กลับบ้านดีกว่า โอ้จะกลับแล้วเพียเพียแล้วไม่ไหวแล้วมันก็มี นะ ของวันนี้เนี่ย
เห็นใจนะ ทำรายการมาจะแปดปีเพิ่งเห็นคุณแม่มดดำดูเข้าเป็นปีเป็นคุยกับคุณชูวิทย์ดูเข้า
มันไม่ได้ ทุกอย่างเราไม่เข้าใจเลยเนาะ
ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติอะใช่ไหมล่ะ ปกติของใคร

ร้องซะว่ามันหลกหัวเปรียบก็สี่สิบนาทีพันสองแต่สองนาทีเสร็จแล้ว
เออมันก็ไม่ใช่หน้าที่ที่ผู้หญิงต้องมานั่งแบกรับส่วนต่างเนาะ ใช่ไหม

มันก็ต้องมีสบู่ยาสระผมแล้วแม้แต่

เดี๋ยวเรากลับมาเรื่องสสเต้มงคลกิจกันฮะ ค่ะ
หอมฟุ้งบำรุงผิว อ่าเดี๋ยวมิ้นจะเข้าข่าวพี่เต้มงคลกิจแล้ว

แฟนทวิตเตอร์บอกว่าวันนี้คุณแม่กับป่าชูเข้ากันเป็นปีเป็นขุย
เห็นไหมเข้าใจการซื้อขายดีมาก

เพราะถ้ามีคดีมันก็ต้องเป็นคู่คดีกัน

มินเคยโดนแล้วใช่ คุณชูวิทย์เดี๋ยว ผมจะบอกให้เอาเอา

เอาเต้มงคล พี่เต้ คือเต้มงคลคุณเต้มงคลกิจเนี่ยก็คือโดนทนายส่วนตัว เขาว่าไง
ของคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ยฟ้อง
เพราะว่าสิบเจ็ดเมษายนคุณเต้เขาไลฟ์
เรื่องที่ว่าจำคลัสเตอร์ทองหล่อได้ใช่ไหมคะ

เขาบอกว่าก็คุณศักดิ์สยามไปเที่ยวก็เลยกลายเป็นคลัสเตอร์
นี่คือสิ่งที่คุณเต้ไลฟ์เลยโดนพรบคอมแล้วก็โดนหมินประมาทด้วย
แล้วเนี่ยพอสารเขาออกหมายจับคุณเต้ก็เลยไปที่สพบุรีรำ
แต่ว่าไปแบบเตรียมตัวพอมากมีขันมีแปลงสีฟันมียาสีฟัน
ว่าถ้าไม่ได้ประกันตัวก็เออพร้อมนอนคุกอะไรแบบนี้
เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องการหมินประมาทก่อน
อันนี้เคย ใช้วิธีผม ผมเคยโดนคดีแล้วผม

ชูวิทย์นี่เตือนนะทำอย่างนี้ไม่เหมาะสม
ถือว่าไปทำความตัวไม่เรียบร้อยในพื้นที่ศาล

เอา เราเตรียมตัวไปก็ผิดเหรอ ไปทำ ไม่เป็นไร

เอาล่ะแต่เต้เนี่ยโดนคดีหมินเนี่ยไม่ติดหรอก

เพราะว่าเขาเป็นสอสอเขามีสิทธิคุ้มครอง
แต่ไอ้ที่ไปพูดเนี่ยว่าศักดิ์สยามเขาไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยมีหลักฐานเหรอ คือ
แต่ว่า มันไม่มีวันที่ไม่มี
ว่าอยู่ที่ตรงนี้ในวันเกิดเหตุหรืออะไร

เอาล่ะทีนี้โดนคดีหมินประมาทเพราะอะไร
สมมุติแล้วกันถ้าคนไทยเราเนี่ย ค่ะ
คุณมดดำคุณมิ้นโปรดจำไว้เลยนะ
ถ้าพูดความจริง คดีหมิ่นเนี่ยยิ่งพูดจริงยิ่งผิด ค่ะ
อันนี้คือ หลายคน งง สมมุติว่าไอ้คนนี้หน้าเหมือนหมา
แล้วไปบอกมันไอ้เนี่ยหน้าหมา มันไปฟ้อง
ผิดคดีหมินถ้ายิ่งพูดจริงยิ่งผิด
ยิ่งพูดจริงยิ่งผิด แต่วิธีที่จะรอดคืออะไร
คือพูดให้เป็นประโยชน์กับสังคมและสาธารณชน
รัฐมนูลจะรับรองเอาไว้
แต่ถ้าไม่พูดพูดจากันส่วนตัวด่ากันส่วนตัวอย่างนี้
ยิ่งจริงยิ่งผิด กฎหมายไทยเป็นอย่างนี้
คือคือเขาคุ้มครองคนที่ถูกแบบด่าต่อว่าอย่างนี้ใช่ไหม
พูดเป็นประโยชน์ที่เป็นประโยชน์กับสังคม
เป็นประโยชน์กับประเทศชาติอย่างนี้สาร
เขาบอกว่าในรัฐมนุนมีรับรองไว้
ก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้าคุณไปด่าคนนี้หน้าเหมือนหมา
มันหน้าเหมือนหมาจริงไปพิสูจน์แล้วมันเหมือนหมาจริงก็คุณผิด

ก็ยังไม่รู้กันเอาละก็ไปสู้กัน
แต่คดีหมินเนี่ยคุณมดดำมันจะพ่วงด้วยพรบคอม
ใช่เนี่ยเขาโดนเขาโดนสองอันเลย
หมินเนี่ยมันก็ปีนึงถูกไหม
แต่ถ้าพรบคอมเนี่ยมันห้าปี
ก็เลยจะเอาพ่วงกันว่าพรบคอมเอาข้อมูลอันเป็นเท็จ
บิดเบือนเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์

เหมือนแบบไปพูดว่าเขาไปเที่ยว

สารตำรวจนู่นนี่นั่นไปของใครอะไรอย่างนี้
ก็เลยโดน สอง โดนตำรวจแจ้งอีก ใช่
คือตอนนี้สองคดีที่โดนคุณศักดิ์สยามก็คือหมินประมาทกับพรบคอม

แต่ว่าโดนตำรวจแจ้งอีกอันนึงก็คือว่าหมินประมาทเจ้าหน้าที่
พอไปบอกว่าให้ตรวจสอบด้วยนะสารตำรวจว่าเนี่ยเป็นเด็กใครของใครอะไร

ก็เขาก็ต้องแจ้งสิว่าไอ้นี่เนี่ยไปดูหมินเจ้าพนักงาน

ถ้าเกิดยังไม่รู้เลยนะตำรวจอย่างเดียว
ถ้าสารเอาด้วยเนี่ยเพราะไปพูดอย่างนี้เนี่ยมันมันไม่ถูก

จริงเนี่ยเต้ก็เบาหน่อย

สมัยแรกนะ
ค่อนข้างค่อนข้างเพราะบวกอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะ

คดีหมินมันไม่ติดคุกแต่หลังนี่สารลงนะ
และจริงเนี่ยมันก็มีศูนย์ไกล่เกลี่ย

ก็คือถ้าทะเลาะกันก็สามารถไปที่ศาล
ไปขอไกลเกลี่ยได้นะ
จำเลยเจ้าจะโจทย์มานั่งคุยกัน
ผิดใจกันนี่นั่นขอโทษขอโพยกัน

เดี๋ยวกลับมาช่วงเบรกฮะหมดแล้วเวลา

เหลืออีกหนึ่งโอ้ที่จริงไม่ได้แล้ว
ต้องบอกว่าป่ามีโอกาสมาบ่อยนะฮะ
วันนี้ทุกคนแฮปปี้ต้องเจอกันบ่อยหน่อย

ให้มีสีสันเกิดขึ้นในข่าวใส่ไข่ซะหน่อย

เพราะบางปีก็ขึ้นบางปีก็ไม่ขึ้น

แต่ทางไทยรัฐของเรารายงานมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะ

ก็เลยเป็นเลขที่บรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเพราะว่ามันนี่เมื่อวานขึ้นเยอะปีนี้ขึ้นเยอะ
ไปขึ้นที่บ้านท่าม่วงที่รัตนวาปีเนี่ยหกสิบแปดลูกนะฮะที่รัตนวาปีเนี่ยค่อนข้างจะขึ้นเยอะพอสมควร
โพนพิสัยก็ขึ้นร้อยกว่าลูกนะครับแล้วก็ ก็ได้ห้าสอง ได้หวยไหม
เที่ยวก่อนผมพูดถูกนะ เอ้าสามตัวยังออกเลย จริงเหรอ
สี่หกอะ เลขรถเจมส์จีนี่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ห้าสองแปด
วันนี้วันที่ห้าสองแปดเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ หมดเวลาจริงครับขอบพระคุณครับ
โอเคครับแล้วมีโอกาสเราเจอกันนะฮะ ไปกันก่อน สวัสดีค่ะ
วันจันทร์กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่ครับสวัสดีครับ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ